คุณผู้ชมปิดท้ายเบรกนี้นะคะมีเรื่องต้องสะเทือนหัวใจธาตุแมวอีกแล้วค่ะ
มันมีคาเฟ่แมวที่หนึ่งนะคะคือเหมือน

ด้วยนะแต่เหมือนเขาทำการทดลองประหลาดนะคะ
คือเอาแมวพันนั้นพันนี้มาผสมเพื่อจะให้เกิดแมวพันธุ์ใหม่
ทิ้งซากมงซากแมวค้าตู้เย็นเป็นสิบสิบตัวเลยนะ
มีคนไปเจอก็ต้องบุกไปช่วยเหลือค่ะ
ทาสแมวเนี่ยช็อกไปตามๆกันเลยนะคะ เมื่อเพจทันอินเสรีรวมไทยบึงกลุ่มรามอินทราโพสต์เรื่องคาเฟ่แมวย่านวัชรพล
อยู่ๆปิดกิจการกระทันหันเพราะเจ้าของถูกจำคุกคดีอาญาแมวเนี่ยถูกทิ้งไว้อย่างไร้การดูแลห้าสิบกว่าตัวค่ะ
นายทันอินจิรเปรมธนิกคนนี้ซึ่งเป็นเจ้าของเพจเนี่ยบอกว่ารู้เรื่องนี้จากคนที่เคยทำงานในคาเฟ่นี้เลยเข้าไปดู
ครั้งแรกที่เข้าไปคือวันศุกร์ที่แล้ว เจอแมวถูกทิ้งไว้กว่า ห้าสิบ ตัว ที่ช็อกไปกว่านั้นคือ เจอซากแมวในตู้เย็นอีกนับไม่ถ้วนนะคะ
ต่อมาเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด เมษายน นายทันอินพร้อมด้วยตำรวจไปตรวจคาเฟ่ตัวคาเฟ่แห่งนี้ ก็ช่วยเหลือแมวมาได้ สามสิบแปด ตัว ใช้เวลาปฏิบัติภารกิจ ห้า วันด้วยกันค่ะ
สฟิงค์เนี่ยคือแมวพันธุ์หนึ่งที่มันไม่มีขน แต่เหมือนเขาเอาไปเพาะเพิ่มอีกอะจะทำ
เป็นสฟิงค์จิ๋ว กว่าจะได้สฟิงค์จิ๋วตัวหนึ่งคุณรู้ไหม
มันแลกกับชีวิตแมวเป็นร้อยชีวิต หลักฐานมีซากแมวคาตู้เย็นเต็มไปหมดเลย
นายไทยอินโพสต์เรื่องนี้นะคะปฏิบัติการช่วยเหลือทุกขั้นตอนเลย
แล้วก็บอกด้วยว่าใครฝากแมวไว้ที่โซนโรงแรมที่นี่มาติดต่อขอรับแมวคืนโดยด่วนเลยนะคะ
เพราะเจ้าของเดิมเจ้าของสถานที่เนี่ยจะยึดเพื่อเคลียร์สถานที่ด้วย
สงสารแมวมันไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วยเลย
เห็นแล้วก็สะเทือนใจนะครับ